สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
วันนี้อยู่กับชิสาสวยที่สุดในซอยสวยที่สุดในหมู่บ้านค่ะเพราะมองดูซ้ายขวาไม่มีใครเลยมีร้านขายอุปกรณ์การเกษตรของดิฉันอยู่ร้านเดียวนี่แหละ
แต่เอาเถอะจะสวยยังไงก็ตามนะคะก็ต้องมาเช็คสภาพอากาศกันด้วยเพราะว่าถ้าหากสวยแบบนี้เดินออกไปข้างนอกตากฝนเข้ามาเนี่ยแล้วจะทำยังไงคะหมดอดสวยเลยทีเดียวค่ะ
แต่สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแล้วเราก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่แปดมิถุนายนเนี่ยอาจจะต้องรับมือกับสภาพอากาศโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวใต้นะคะ
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงมีอิทธิพลต่อพื้นที่ทำให้เกิดฝนตกบางพื้นที่อาจน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยค่ะ
การสภาพอากาศรายภาคกันนะคะภาคเหนือและภาคอีสานช่วงนี้จะมีฝนตกซ้ำซากโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ
จะมีน้ำหลากน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นได้เกษตรกรควรเก็บผลไม้ที่ร่วงหล่นออกจากสวนเพื่อป้องกันโรคของเชื้อรานะคะ
ระวังโรคฉี่หนูให้สวมรองเท้าบูธเมื่อลุยน้ำด้วยค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกและภาคกลางนะคะจะมีฝนสลับแดดเน้นฝนตกหนักช่วงบ่ายถึงค่ำ
ให้เร่งทำทางระบายน้ำตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างไม่ให้รั่วนะคะแล้วก็ไม่ให้พังด้วยค่ะ
สำหรับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้นั้นจะมีฝนตกตลอดช่วงนะคะเน้นว่าจะมีฝนตกหนักฝั่งอันดามันตอนบนนะคะ
เกษตรกรให้ระวังโรคเชื้อราในผลไม้ไม่ควรปล่อยสัตว์ให้อยู่ในที่ชื้นแฉะค่ะ
สำหรับคลื่นทะเลสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ก่อนนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสฝนตกเช่นเดียวกันนะคะ
ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางแล้วก็ระมัดระวังสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงกันด้วย